มาที่เบรกนี้ค่ะถามก่อนดีกว่าเชอรี่
ตอนเด็กเธอมีความฝันอยากจะเป็นอะไร

อะไรก็ได้ที่ให้อยู่ในวงการบันเทิง
ก็เหมือนคนนี้เลยเขาทำได้สำเร็จแล้วนะคะ
น้องโมโตค่ะเรียนร้องเต้นนะ

ไปออกซิงเกิลที่ประเทศญี่ปุ่น

แหมรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะไปชมเลยค่ะ
ไปแล้วกินได้แล้ว

สำหรับหนุ่มน้อยศิลปินไทยเพียงคนเดียว
หนึ่งในสมาชิกวงเทนจินแอคเตอร์

วันนี้อยู่กับเขาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

หนุ่มน้อยหน้าใสอายุเท่าไหร่คะลูก

โอ้แม่เจ้าไม่อยากจะนับประมาณสักหนึ่งรอบ

ชื่อจริงนามสกุลจริงอะบอกเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนิติกรสมบัติธรรมนะครับ

ว่าอาจจะเป็นครึ่งควบลูก เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นนอกเรื่องนะคะ
คุณไปทำที่เป็นศิลปินที่ญี่ปุ่นได้ยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
แล้วเขาก็สนใจเขาก็อยากเห็นความพัฒนา
จนมีความพัฒนามากขึ้นรอบสองผมก็ได้รับความสนใจอีก
รอบที่สามเขาอยากจะเห็นความพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด
คือ พูดภาษาญี่ปุ่นร้องเพลงญี่ปุ่นเต้นญี่ปุ่น อืม
ผมก็สามารถผ่านจุด นั้นมาได้สามารถทำจากไหนนะ
ประมาณออกมาสักกี่อัลบั้มคะ?

ตอนนี้ก็มีผลงานแรกของผมแล้วก็ที่ได้มีร่วมกับวงก็คือเพลงผักชีครับค่ะ
เฟิลครับผม
อยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง มีคนญี่ปุ่นมาสาวๆญี่ปุ่นมากรี๊ดกราดอะไรอย่างงี้บ้างเปล่า?
ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้พอไปจริงๆโอ้โห ทำให้เราตกใจน้ำตานี่คลอเลยครับ
แล้วเราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยอย่าให้เสียชื่อ นะ เออไปแสดงวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ ครับ ผม
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาผมไปเจอกับผู้ใหญ่ผม เอาวัฒนธรรมคือการไหว้ไปครับผม
คือแบบไปทักทายว่าสวัสดีครับ แล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่น
สิ่งที่น้องจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆคือความตั้งใจ
เราน่าจะเป็น โรงเรียนหรือวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยที่ส่งนักเรียนไปทำงานร่วมกับค่ายต่างประเทศมากที่สุด
แล้วก็หวังหวังมากๆเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งศิลปินไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยนะครับในระดับโลก
เขาจะมีจริงๆ วงผมจะมีแบบหลาย character ของเขาอยู่แล้ว มีความน่ารัก มีความหล่อ แต่เขาบอกผมผมจะเป็น look แบบ bad bad หน่อย
สาวญี่ปุ่นน่ารักไหม โอ้ยนี่ขนาดไม่ใช่ สุดๆครับ

เนาะเคยไปกินข้าวด้วยหรือยัง อ๋อโอเค นอกจากจะมีร้องมียังยังครับ ยังแค่กินข้าวร่วมงานอยู่ครับ